เปลี่ยนชื่อสถานที่ราบสิบเอ็ดเป็นกรมทหารราบที่สิบเอ็ด
มหาดเล็กรักษาราษฎรครับขณะเดียวกันบรรยากาศหน้าราบสิบเอ็ด
ขณะนี้ยังคงมีการตรึงกำลังของเจ้าหน้าที่
อย่างต่อเนื่องให้คุณผู้ชมดูภาพสด
ขณะนี้นะครับที่บริเวณหน้า หน้ากรมทหารราบที่ สิบ
หน้ากรมทหารราบที่สิบเอ็ดขณะนี้นะครับ
ยังคงมีการตรึงกำลังของเจ้าหน้าที่
ที่คุณผู้ชมเห็นนะครับค่อนข้างที่จะมืด
เนื่องจากด้านในกรมทหารราบพิเศษนะครับ
มีการปิดไฟข้างในทั้งหมดทำให้บรรยากาศข้างในตอนนี้มืดสนิท
มีเพียงเจ้าหน้าที่ ชุดควบคุมฝูงชนนะครับ
ที่มีการเปลี่ยนสลับกำลังกันตลอดเวลา
แล้วตอนนี้มีการสลับกำลังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
แล้วก็มาตรึงกำลังอยู่บริเวณทางเข้าประตู
กรมทหารราบที่สิบเอ็ดนะครับขณะเดียวกันด้านใน
ก็จะมีรถขยายเสียงติดลำโพงอยู่
ขยับออกไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นรถน้ำควบคุมฝูงชนสองคันจอดอยู่ด้านในด้วย
ขณะเดียวกันด้านหน้านะครับก็จะเห็นว่ามีการวางรั้วลวดหนาม
ซึ่งก่อนหน้านี้มีการวางรั้วสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
แล้วก็มีการนำรถเมย์ของทหารสามคันรถหกล้ออีกหลายคันมาจอดเอาไว้
แต่ทางมวลชนนะครับมีการนำรถทั้งหมดออกจากพื้นที่ไปได้
ส่วนเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับก็มีการเริ่มเดินขบวนจากหน้าวัดพระศรี
เดินตรงมาที่กรมทหารราบที่สิบเอ็ดนะครับใช้เวลาประมาณสามสิบนาที
ขบวนของแกนนำที่นำโดยเป็ดเหลืองนะครับ
ก็เดินทางมาถึงหน้ากรมทหารราบที่สิบเอ็ด
ก่อนที่จะมีการนำรถขยายเสียงนี่แหละครับคุณผู้ชม
มาตั้งเพื่อเป็นเวทีปราศัย
ก็มีการประสัยอย่างต่อเนื่องตั้งแต่แพนกวินทนายอานนท์
แล้วก็แกนนำคนอื่นด้วยนะครับ
โดยแพนกวินเนี่ยก็ขึ้นรถปลาใส นะครับ
แล้วก็มีการประกาศ กับมวลชนนะครับ
บอกว่า วันนี้จะยึดกรมทหารราบที่สิบเอ็ดกลับมาเป็นของประชาชน

ที่ระบุว่าเป็นชื่อของกรมทหารราบที่สิบเอ็ดมหาดเล็กรักษาราษฎร
ทางกลุ่มราศดรได้ตั้งชื่อให้ใหม่
ก่อนที่จะเปิดโอกาสให้ผู้ปราศัยคนอื่นขึ้นมาปราศัยนะครับ
ขณะเดียวกันทนายอานนท์นะครับ
ก็ขึ้นมาปราศัยอย่างดุเดือดเลยนะครับ
ท่ามกลางเสียงโหร้องของมวลชน
ถึงเรื่องของการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์
และการโจมตีการทำงานของทหารนะครับ
ขณะเดียวกันบรรยากาศตอนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
ก็มวลชนยังคงนั่งปักหลักฟังการปราศัยอย่างต่อเนื่อง
ขณะเดียวกันด้านหน้าเวทีก็จะมีเป็ดเนี่ยนะครับตั้งกันอยู่
มวลชนจำนวนมากก็ยังคงนั่งฟังการปราศัย
บนถนนพะหนโยธินทั้งสองฝั่งนะครับ

ขณะเดียวกันกลุ่มกาดจำนวนมากยังคงรักษาความปลอดภัยกันอยู่
คุณผู้ชมจะเห็นว่าหน้าเวทีนะครับมีการนำเป็ด เหลืองเนี่ยนะครับ
มาวางเอาไว้เพื่อจะเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ในวันนี้
แล้วเดี๋ยวคาดว่าจะมีการนำเป็ดเนี่ยนะครับ
ตรงไปที่กรมทหารราบที่สิบเอ็ดนะครับ
เพื่อที่จะประจันหน้ากับทางเจ้าหน้าที่ด้วย
บรรยากาศก็ถือได้ว่ายังคงมีการผ่อนคลายกันอยู่นะครับ
แล้วก็มีการปราศัยของแกนนำสลับสับเปลี่ยนกันอย่างต่อเนื่องด้วย
ยังไม่มีการประกาศยุติการชุมนุมเวลาใดนะครับ
เพราะตอนนี้การปราศัยยังคงมีอยู่ขณะเดียวกัน
เมื่อช่วงประมาณบ่ายสามที่ผ่านมาก็มีเหตุ วุ่นวายเล็กน้อยนะครับ

เพื่อรอขบวนที่จะเดินทางมา
แล้วก็มาถึงนี่ช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
แล้วก็มีการปราศัยจนถึงตอนนี้ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสามนาทีด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันฝั่งตรงข้ามของกรมทหารเล็กกรมราบที่สิบเอ็ดนะครับ
คุณผู้ชมก็คงมีพ่อค้าแม่ค้ามาจับจองพื้นที่ขายของกันอยู่อย่าง
ต่อเนื่องนะครับรวมถึงมวลชนเช่นเดียวกันตอนนี้
ได้เพียงแค่รถไฟฟ้า บี ที เอส เท่านั้นนะครับซึ่งติด
ส่วนบรรยากาศตอนนี้ยังคงเป็นการปราศัยนะครับ
อย่างต่อเนื่องของมวลชนของแกนนำที่ยังคงขึ้นปราศัยอยู่
คุณผู้ชมว่าจะเห็นว่าด้านบนของรถแกนนำ
มีแพนกวินทนายอานนท์ไบรท์ชินวัฒน์แกนนำหลักนะครับ

ส่วนการยุติการชุมนุมนั้นจะเป็นช่วงเวลาใด

ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากกรมทหารราบที่สิบเอ็ดครับ ขอบคุณครับคุณศักดิ์สิทธิ์ครับนี่เป็น สถานการณ์ล่าสุดของการชุมนุมณขณะนี้นะฮะ ครับ ค่ะ นะคะหาก มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผู้สื่อข่าวของเราจะรายงานเข้ามาเป็นระยะ